วาดแต่ในบ้านนั้นมีลูกอายุแปดขวบอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็เกรงว่าผู้ชายคนนี้จะทำร้ายลูก
ตัวเองก็เลยต้องแจ้งตำรวจเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เข้าไม่ได้เพราะเขาล็อกประตู
ตำรวจก็เลยต้องทำแบบนี้ครับเนี่ยบุกเข้าไปพังประตูเข้าไปครับ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพจังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชม
ที่อำเภอเมืองกระบี่ เข้าไปควบคุมตัวในโอมในโอมเนี่ยอายุสามสิบห้าและเป็นอดีตนักมวย
บ้านเขาอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาครามครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้ตำรวจต้องไปเพราะญาติญาติแจ้งว่าโอมเนี่ยเสพยาจนคุ้มครั่ง
เสพยาเสพติดจนคลั่งและในบ้านเนี่ยเขาอยู่กับลูกชายอายุแปดขวบแล้วเกรงว่าจะทำร้ายลูกชาย
ตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมเพราะว่าตอนแรกไปถึงในโอมไม่ยอมเปิดประตูปิดอยู่เลย
ไม่ยอมจะออกมาสุดท้ายตำรวจต้องขออนุญาตคุณพ่อของโอมก่อน
คุณพ่อผมขออนุญาตนะผมขอพังประตูนะเพราะเกรงว่าลูกชายพ่อเนี่ยจะไปทำร้ายหลานเข้า
ลาอยู่ครู่นึงครับจนทำให้ในโอมท่าทีอ่อนลงแล้วก็ยอมพูดคุยกับตำรวจและให้ตำรวจควบคุมตัวออกมาหลังจากนั้นนำตัวไปไปไปไปสอบสวนกันต่อแล้วก็ไปตรวจสอบในห้องพักของเขาในห้องพักในบ้านเขาเนี่ยมีมีดซุกซ่อนอยู่หลายเล่ม
ตำรวจก็เลยเอาตัวโอมเนี่ยไปที่สภอ่าวนาง

ทีมข่าวของเราคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
กับชุดที่จับกลุ่มโอมเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอมเนี่ย
คือตำรวจเขาพอจะทราบว่าโอมเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนคุ้มครั่ง
แล้วประกอบกับภรรยาทิ้งก็เลยมีความเครียดนะฮะ

แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยโอมก็เลยเอาลูกชายเนี่ยไปขังไว้ในห้อง
ญาติช่วยกันเกลี้ยกล่อมจนโอมยอมปล่อยเด็กออกมาแล้ว

แต่บ้านนี้นะเขามีกุญแจอยู่นะแล้วก็ล็อกเอาไว้
ทีนี้พอมาทราบจากญาติว่าผู้ก่อเหตุเองไม่พร้อมจะให้ข้อมูลเลย
นักข่าวเราเองก็เลยไปถามเพื่อนบ้านแล้วกันนะในโอมเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนบ้านบอกเลยครับว่าโอมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ต่อยมวยมานานแล้วนะฮะ
แล้วก็เลิกกับภรรยาภรรยาก็จากไปเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่และลูกชาย
ส่วนเรื่องของยาเสพติดอันนี้เพื่อนบ้านไม่ทราบ
เพราะที่ผ่านมาในโอมเองก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
ก็เลยไม่ทราบว่าเขากลับไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
หลังจากสอบสวนเสร็จหาข้อมูลเสร็จตำรวจก็เลย
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ไปบำบัดเรื่องของยาเสพติดก่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจ
เดี๋ยวส่งตัวไปที่วัดไม้เสียบที่อำเภอชะอวดนะฮะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปก็ถือว่ายังเป็นผู้เสพนะครับ

ก็ อาจจะแบบอันตรายถึงขั้นเสีย ชีวิตกันได้อืมใช่ครับ